สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ
ต้องบอกว่าช่วงสายที่ผ่านมานี้นะคะถ้าจะหานักข่าวเนี่ยตามงานอีเวนต์แทบจะไม่มี
มีการเปิดใจตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับเรื่องข่าวเช้ารักร้าวของครอบครัวนั่นเอง
และยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความร้าวฉานของบ้านนี้นะคะเมื่อคุณต่ายชุติมาค่ะได้ไปลงบันทึกประจำวัน
เหตุว่าสามีคุณทิมพิธาเนี่ยไม่มาส่งลูกตามนัดที่เคยตกลง
แบ่งเวลากันเลี้ยงดูลูกคนละห้าวันค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นว่าที่สอสอแล้วกันนะคะคุณทิมพิธา
ออกมาแถลงชี้แจงความจริงว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
สารตัดสินให้ทั้งคู่อย่าขาดกันแล้วนะคะ
แล้วก็ให้สิทธิ์เจ้าตัวเป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
ส่วนคุณตายเองกำลังยื่นฟ้องร้องอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ได้ไปส่งลูกเพราะว่าเผอิญแบตหมด
และอีกอย่างคือลูกเนี่ยไม่ได้อยากจะกลับไปกับคุณตายค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอเคลียร์กันก่อนแล้วกัน
และตัวเขาเองบอกเลยนะคะว่ายืนยันว่าไม่เคยคิดกีดกัน
ลูกแล้วก็คุณตายแล้วก็วอนชาวเน็ต
เพิ่งไปโยงเรื่องของครอบครัวกับเรื่องการเมืองนะคะ
ในเรื่องของพักอนาคตใหม่ที่เขาอยู่ในสังกัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ผมถามผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนี้หน่อยว่า
มีใครอยากจะย้ายบ้านทุกๆห้าวันไหมครับ
หรือว่ามีใครที่อยากจะใช้ ชีวิตอยู่ในกระเป๋าเดินทางไหม
ที่ทุกห้าวันต้องเก็บตุ๊กตาเก็บเสื้อผ้า
แล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่งโดยที่ไม่มีคำอธิบาย

แต่การที่พ่อกับแม่อยู่กันคนละบ้าน
บังคับให้เขาไปมาแทนความสะดวกสบายของพ่อแม่
ผมก็คิดว่าและความคิดเห็นของแพทย์ก็ไม่ถูกต้อง
ก็เลยพยายามที่จะพูดคุยกันแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จ
ผมก็เลยต้องตัดสินใจที่จะต้องฟ้องหย่า
เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา
การไต่สวนกัน สิบเอ็ด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าคุณตายขาดนัดศาลคุณตายไม่ได้มา
พิพากษาให้โจทก์อย่าขาดจากจำเลยให้โจทก์เป็นผู้ใช้
อำนาจปกครองเด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์ผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียว
ให้ผมมีโอกาสที่จะมากำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตร
มีเสถียรภาพเพื่อความมั่นคงของลูก
ความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิด ปัญหากับลูก
ก็คงอันนี้คงยอมให้ไม่ได้ล่ะ
ตอนที่รักกันแล้วทุกท่านมาเป็นพยานเนี่ยก็
ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจุดนี้เกิดขึ้นในชีวิต เออก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเป็นเรื่องราวของครอบครัวก็ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะแต่เชื่อว่าคุณต่ายเองรักลูกมากๆแน่ๆนะคะแล้วก็คุณทิมพิธาเองก็รักลูกมากๆเช่นเดียวกันนั่นเองนะ คะก็ส่งกำลังใจแหละเนาะ ใช่ค่ะอะเออไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเรื่องครอบครัวนะคะ